ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็โหดเหมือนกันเพราะเกิดขึ้นกลางเมืองในงานเลี้ยง
ในงานเลี้ยงที่ซอยสุธิศาลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่มีการเข้าไปยิงในงานแต่งงานแล้วก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกสี่นะคะ
ตำรวจเนี่ยล่าสุดไปพบหลักฐานนะคะเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็การให้ปากคำของพยานด้วยนะคะ
จับภาพได้คุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์สองคันมีคนขี่คนซ้อนคันละสองคนขับตามกันมา
แล้วเหมือนจอดคุยอะไรกันบางอย่างแล้วหันรถกลับวิ่งไปอีกทางหนึ่งอันนี้คือมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งจับภาพรถสองคันคันเดิมนี่แหละค่ะขี่มานะคะแล้วสังเกตว่าคันแรกเนี่ย
คนที่ขี่เนี่ยจะสวมแจ็คเก็ตสีเขียวเหมือนรายเดอร์ยี่ห้อหนึ่ง ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวที่สองนะคะ ฮะ
กล้องอีกตัวหนึ่งจับภาพรถทั้งสองคันนี้ค่ะแล่นผ่านคันแรกคนซ้อนสวมแจ็คเก็ตเขียวอ่อนแต่แขนสีดำ
คันที่สองคล้ายกับมีคนสะพายเป้ทั้งสองคันเป็นแบบออโตเมติกวงจรปิดเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นหลักฐานเลยที่เพิ่มเติมนะคะความหนักแน่นให้กับคดีกลุ่มคนร้ายไปยิงถล่มงานเลี้ยง
งานแต่งที่อยู่ในบ้านซอยนี้จนทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคือคุณณัฐวุฒิพินิจใหม่ถูกยิงหลายนัดเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสี่เป็นชายสามเป็นหญิงหนึ่งช่วงเย็นของวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ถ้าไปดูที่บ้านเขาเนี่ยนะคะตอนนี้ยังพบรอยเลือดขนาดใหญ่ทอดเป็นทางจากหน้าบ้านถึงประตูบ้าน
แล้วก็มีกองเก้าอี้ที่นั่งกินเลี้ยงเนี่ยยังจัดวางไว้เป็นจำนวนมาก
คือเป็นการยิงถล่มในงานเลี้ยงอะคุณณัฐพงศ์ เออ คือคือเนื้อเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนกับภาพยนตร์เลยนะ
คืออุกอาจมากจริงๆนะคะแล้วไม่ไม่สนเลยว่าใครจะได้รับลูกหลงหรืออะไรยังไงนะคะใกล้
ใกล้กันเขาบอกว่ามีรถเก๋งสีบรอนเงินคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีร่องรอยกระสุนเจาะเข้าที่ด้านหน้านะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าประมาณสี่โมงเย็น
เห็นคนร้ายขับรถมาสองคันนะขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละนะคะ
วนหน้าบ้านงานประมาณสองสามครั้งจนนาทีที่ลงมือค่ะ
มือปืนเนี่ย คือคนซ้อนยิงก่อนลงจากรถแล้วเอาปืนยิงใส่ในงาน
หลังจากนั้นอีกคนนึงเนี่ยก็ยิงสาดเข้ามาแล้วเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ลักษณะการยิงเนี่ยเจาะจงไปที่กลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ อืม
เขายิงมาจากข้างนอกหรือเขาเดินเข้ามายิงในนี้ครับพี่ มาข้างในเลย
มาข้างในเลย แต่ผมผมผมนั่งนั่งกินอยู่ตรงนู้นอะ อ่า
แต่เขาไม่ยิงพวกผมผมแปลกตรงนี้แหละน่าจะมีเรื่องกันอยู่ข้างนอกมาแล้วล่ะ
เข้ามายิงข้างในครับก็บอกว่า พวกพี่ไม่เกี่ยวนะ
เขาเป็นคนที่เสียแบบเป็นคนมาพูดใช่ไหมพี่ว่าพวกพี่ไม่เกี่ยว
มาพูดกับน้องลูกน้องพี่แสดงว่าเขาอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้

คนคนฝ่ายเจ้าบ่าวอะเพราะว่ามันมีวัยรุ่นอยู่ข้างนอก

อยู่ในซอกในมุมอย่างนี้ครับ

เนี่ยค่ะเป็นการยิงกันในงานเลี้ยง
คนในงานก็ตกอกตกใจวิ่งหนีกันนะคะ
ตำรวจตอนนี้สอบปากคำไปแล้วเกือบสิบรายนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคนที่มาร่วมงานบางรายเนี่ยเขา
มีมีระบุบางช่วงบอกว่าตอนที่เขากินเลี้ยงเนี่ย
เขาสังเกตว่ากลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย

ลักษณะ ท่าทางเหมือนเฝ้าระวังอะไรบางอย่าง อ๋อ

ออกไปอยู่ที่หน้างานเหมือนกับไปดูซ้ายดูขวา
ดูว่าจะระวังอะไรอยู่หรือเปล่า
นอกจากนี้ตำรวจก็กำลังตรวจสอบย้อนหลัง
หาความเชื่อมโยงกับอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้

ที่เกิดขึ้นช่วงปลายกรกฎาที่ผ่านมา
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะคะ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตวันนี้เข้ารับศพที่สถาบันนิติเวศ
ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าผู้ตายเนี่ยจบการศึกษามานานแล้วนะคะ
ตำรวจสุธิศาลตอนนี้ก็มามารับตัวหัวกระสุนไป
เพื่อเอาไปเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ
ต้องตรวจสอบกันต่อไปค่ะสองคดีนี้เกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะ